ต่อไปนี้เป็นข่าวจริงครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่ริมถนน
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย

มีผู้ล้มอยู่ข้างถนนนะครับ

ตอนที่ผมมาท่านผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดนะครับ
สวนกล้วยมาตั้งแต่เช้าแล้วเก้าโมงแล้ว
แจ้งหน่วยงานหลายหน่วยก็ไม่มีใครมาตอนนี้คาดว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ไม่หายใจแล้วนะครับ ช่วยกันแชร์ให้ถึงหน่วยงานนะครับ ตอนนี้ป้าไม่หายใจแล้วนะครับ นี่เป็นภาพ
ที่คนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับไลฟ์เหตุการณ์ที่
ผู้หญิงคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนน พื้นที่หมู่ สิบเอ็ดตำบลสวนกล้วยอำเภอ

ราชบุรี ผู้หญิงคนนี้นะครับนอนอยู่ริมถนนตั้งแต่เก้าโมงเช้าแต่
ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือจนเธอเสียชีวิตตอนบ่ายสองโมงครึ่ง ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิด

ผู้เสียชีวิตคือนางสุนันนะครับ
นางสุนันอายุห้าสิบปีไม่มี
ญาติพี่น้องที่ไหนมีเพียงลูกสาวอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
แต่ตอนนี้ติดต่อน้องไม่ได้

ประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานะครับ

แล้วก็นั่งอยู่ริมถนนเป็นประจำทุกวันในใน

ครับคุณผู้ชมฮะของเมื่อวานนี้นะฮะ

คนเมานอนขวางถนนอยู่จึงประสานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
และอาสา มูลนิธิ ให้ออกไปมีผู้ล้มอยู่ ข้างถนน
ตรวจสอบก็พบว่าเป็นนางสุนัน
แหละเธอเมาครับจึงช่วยกันย้าย
ตัวเข้ามาอยู่ในร่ม ต่อมาก็ได้
รับแจ้งจากชาวบ้านอีกนะครับอีกครั้งหนึ่งว่า

นะครับแล้วก็กลับมานอนตรงที่เดิมอีก
นะครับจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าช่วยเหลือ

สียชีวิตตอนบ่ายสองโมงกว่าครับ มีอาการ
เมาเหล้า เมาสุราครับ ก็เลยก็เลยอ่าก็เลยบอกอ่า

อุปกรณ์ก็เคลื่อนย้ายเขาพอมูลนิธิ

ในในที่ร่มแล้วเขาก็ลุกมาดื่ม

แล้วเขาก็ออกมาอีกพอออกมาเป็นช่วงบ่ายชาว

ตรงที่เสียชีวิตนะครับ จนมา
ถึงตรงนี้ก็มีแต่เหล้าเท่านั้น

เธอกินบ่อยกินเป็นประจำก็ส่งนะ

เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง

ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและปลอดภัยเอาไว้ก่อน

ห้องเช่าเรียบร้อยแล้วครับ ครับ